จะพาไปติดตามอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
มีสองเหตุการณ์ใหญ่ที่จะพาไปดู
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลกอะค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถบิ๊กไบท์ไปชนกับรถบรรทุกหกล้อ
เหตุการณ์นี้นะคะทำให้เสียชีวิตคาที่เลยหนึ่งศพนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
เป็นรถจักรยานยนต์พุ่งชนกับรถกระบะกลางสี่แยกเลยล่ะค่ะ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งศพ
เหตุการณ์นี้กล้องหน้ารถจับภาพอุบัติเหตุเอาไว้ได้

คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะ
ชนจังเลยค่ะบันทึกภาพอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
รับจ้างพุ่งชนรถกระบะบริเวณสี่แยกวัดแหลมทอง
อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะทำให้มีผู้บาดเจ็บสองราย
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรแหลมฉบังก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ไปพบรถกระบะฟอร์ดสีแดงสภาพด้านหน้ารถเนี่ย
พังเสียหายยับเยินไปหมดเลยค่ะห่างไปเล็กน้อยก็พบกับรถจักรยานยนต์
ฮอนด้าเวฟสีดำแดงล้มคว่ำในสภาพพังเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บทราบชื่อก็คือนายชินราชอุ่นสถานอายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็นายธนาวุฒิทรัพย์ออมสินอายุห้าสิบสองปี
คือผู้โดยสารทั้งคู่เนี่ยนอนหมดสติอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าช่วยเหลือแล้วก็รีบปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
แต่ว่านายชินราชเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนนายนิรุธประคองวัยสามสิบสองปีคนขับรถกระบะคู่กรณี
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็ขับรถมาตรงจุดเกิดเหตุที่เป็นสี่แยกนี่แหละค่ะ
อยู่อย่างที่เราเห็นในภาพกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นะคะ
ภาพจากกล้องหน้ารถอะนะคือมอเตอร์ไซคันนี้เป็นวินมอเตอร์ไซค์อะนะคะ
ขี่ตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดจริงคือไม่รู้จะเบรกยังไงให้ทัน
ค่ะคือมันไม่รู้จะเบรกยังให้ทันเอาอย่างนี้แล้วกันนะ
ก็เลยพุ่งชนกันกลางสี่แยกอย่างจังเลยค่ะ
ถึงได้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บแบบนี้
เมืองต้นตำรวจก็นำตัวคนขับรถกระบะไปสอบสวนแล้วนะคะ
แล้วก็นำภาพกล้องหน้ารถมาใช้เป็นหลักฐานด้วยเดี๋ยวจะสอบสวนหาสาเหตุ
รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ เหมือนมาโดยไม่ได้มองขวาเลยนะ
ว่าจะมีรถ มาหรือเปล่าเนี่ยนะคะ อ่า ส่วนอุบัติเหตุอีกรายนะคะ อืม ใช่ ค่ะ
เกิดขึ้นบนถนนสายพิศนุโลกลมศักดิ์ในอำเภอวังทอง
จังหวัดพิศนุโลกนะคะตำรวจพร้อมแพทย์เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบรถบรรทุกหกล้ออีซูซูสีเหลือง
แล้วก็รถจักรยานยนต์ ฮอนด้า ซี บี อาร์ พันสีดำแดง
ชนติดอยู่ที่รถหกล้อนะคะบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านคลองจระเข้
สภาพรถจักรยานยนต์พังเสียหายอยู่ใต้ท้องรถแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ไปพบศพ
นายวรวุฒิจันทรเครือญาติอายุ สามสิบ ปีเป็นคนขับรถบิ๊กไบค์
สภาพศพเนี่ยบาดแผลชะกันเลยที่บริเวณศีรษะ กระดูกที่แขนแล้วก็ขาเนี่ยหักหลายท่อนเลยนะคะ
ทางด้านของนายทิพย์ อิวะชาวนาอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นคนขับรถบรรทุกหกล้อก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่
บอกว่าขณะที่กำลังจะขับรถบรรทุกดินข้ามถนนสายดังกล่าวก็มีกลุ่มรถบิ๊กไบค์
ขับมุ่งหน้าจะไปทางอำเภอหล่มศักดิ์เขาก็เลยหยุดรถรอค่ะ
แต่เมื่อขับรถผ่านไปแล้ว ก็เลยขับข้ามถนนเพื่อที่จะเข้าหมู่บ้าน
แต่ว่าเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถบิ๊กไบท์อีกคันเนี่ยขับตามมาด้วยความเร็ว
อันนี้เขามองไม่เห็นนะคะก็เลยทำให้รถบิ๊กไบท์เนี่ย
พุ่งชนเข้ากับรถบรรทุกหกล้ออย่างแรงจนเสียชีวิตคาที่
อย่างไรก็ตามตำรวจจะคุมตัวคนขับรถบรรทุกหกล้อไปสอบสวนดำเนินคดีนะคะ
พร้อมกับติดต่อญาติให้มารับศพนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ